ใช่ค่ะแล้วคราวนี้มาขโมยกรงนกแก้วซันคอนัว

มาเลยค่ะกลางวันแสกปีนเข้าไปในบ้าน

พอได้กรงนกแก้วซันคอนัวมาแล้วเนี่ยนะขึ้นกระบะส้ม

คลิปนี้เจ้าของบ้านสองสามีภรรยา

คือเราก็ไปคุยกับสองสามีภรรยาเธอบอกว่าเช้าเมื่อวานนี้เอานกมาอาบน้ำ
เสร็จแล้วก็เอานกใส่กรงผึ่งแดดตอนเกือบจะเที่ยงจะเก็บกรงนก
เอาหายไปไหนอะเปิดกล้องวงจรปิดดูเห็นพฤติกรรมของคนร้ายทั้งหมดเลย
คือคนร้ายเนี่ยขโมยเสร็จขึ้นกระบะส้มหนีไปทางหน้าปากซอยค่ะ
แล้วไม่รู้ว่าคนร้ายเหมือนกับจะเข้ามาดูรัดเราก่อนจะก่อเหตุด้วย
ทีนี้เราก็เลยคุยกับสามีภรรยาเขาบอกว่านกที่ขโมยไปเนี่ยนะ
เป็นลูกนกอายุสี่เดือนเขาบินเองได้แล้ว
ตัวหนึ่งประมาณ สามพัน กว่าบาทถ้ามันโตมันก็แพงกว่านี้
แต่ที่เขากังวลมันมีนกอยู่ตัวหนึ่งคอเอียง
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ยังคงต้องฟีดอาหาร
ก็คือป้อนอาหารอยู่ไปผ่าตัดมาแล้วสองครั้ง
นี่อาการเริ่มดีขึ้นนะแต่จู่คนร้ายเอาไป
กลัวคนร้ายเอาไปแล้วเกิดไม่ดูแลนกมันตายทำยังไง
อยากให้ตำรวจที่สพบางศรีเมืองเนี่ยนะคะช่วยตามตัวคนร้ายหน่อยนะคะ